มาต่อกันที่เรื่องน่าตกอกตกใจรับปีหมูอีกแล้วนะคะ

สำหรับคลิปของนักแสดงหนุ่มมาสหล่อคนนี้

ก่อนน้องจะเข้าวงการด้วยซ้ำนะ
แต่ว่าครั้งนี้ในทวิตเตอร์พากันแชร์ภาพหนุ่มก๊อตในอดีต
แล้วก็มีกระแสว่าคนตั้งราคาขายค่าคลิปนะคุณ

ตอนนี้ไม่รู้แตะไปราคาเท่าไหร่แล้ว
คือเรื่องของเรื่องมันมีรอยสักเหมือนสมัยก่อนที่คุณคุณก๊อตเนี่ย
เขาจะอุ้ยเบอร์เลยเหรอคะก่อนที่คุณก๊อต

ก่อนที่คุณก๊อตจะไปลบรอยสักนี้ออกแล้ว

มันใช่หรือเปล่าเพราะปัจจุบันนี้คุณก๊อตไม่มีรอยสัก

ก็เห็นว่ามีคลิปหลุดในครั้งแรกมาก่อนแล้วเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นก๊อตแล้วก็ทีมงานมีการเข้าแจ้งความที่ปอท.
เพื่อเอาผิดคนปล่อยคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้อัปเดตความคืบหน้าเลยนะคะผ่านมาสองปีแล้ว
ส่วนครั้งนี้ก๊อตเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดกับกระแสนี้
ก็ตอนนี้ได้ขึ้นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกนะคะ
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าครั้งนี้ก๊อตเองจะรับมือกับพิษโซเชียลได้ยังไงนะฮะ

ใช่แต่ก่อนจะไปละครเรื่องใหม่เอาลิขิตรักดวงดาวก่อนก๊อตเล่นด้วย
แล้วอย่างที่ทราบกันมีเรื่องแมทเข้ามาอีก

แต่ว่าคลิปดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ชาวสีม่วงเพื่อนสาวน้องเตยนี่แหละค่ะ
เป็นคนพูดถึงก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยคลิปหลุดอีกแล้วหรือเปล่านะคะ